คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่เรื่องหนึ่งอยู่นะครับ
มันเป็นคลิปลักษณะที่ผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่ง
ไปต่อว่าคุณครูเลยนะไปต่อว่าคุณครู
บอกครูทำไมมาตีลูกฉันแล้วทำไมไม่ให้ลูกฉันไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ย
ฉันกำลังจะพาลูกไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วก็มีการต่อว่าครูมากมายเลย ในขณะที่ครูเองนะครับก็พูดในคลิปบอกว่าเนี่ยที่ไม่ให้ไปที่ต้องลงโทษเพราะลูกของคุณเนี่ย ค่ะ อืม
เรียนไม่ทันคนอื่นแล้วฉันเป็นครูฉันอยากจะสอนพิเศษให้ฟรี
ยังไม่มีความดีอีกเหรอ เออเป็นห่วงแต่ไม่เป็นไรถ้าคิดว่าฉันผิด เป็นห่วง

คลิปนี้โด่งดังในโลกโซเชียลแล้วคนในโลกโซเชียล
ก็วิพากษ์วิจารณ์ฝั่งของผู้ปกครองว่าทำเกินไปหรือเปล่านะครับ

คุณครูนี่คือคนใส่เสื้อสีชมพูคือครูสุนี

ส่วนที่เป็นเสียงเสียงผู้ปกครองก็คือนางสาวพัชชาพลอย

ปรากฏว่าคลิปนี้นะเผยแพร่ออกไปคนวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านของผู้ปกครอง
แต่ก็มีวิพากษ์วิจารณ์สองฝ่ายนั่นแหละครับ
แต่ล่าสุดเพื่อความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกัน
เพราะว่าเด็กยังคงต้องเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้
ห่วงจิตใจของเด็กเป็นสำคัญแล้วกันห่วงการเรียนของเด็กเป็นสำคัญแล้วกันนะฮะ
ด้านของนายวินัยพ้นภัยผ่านกำนันตำบลเสม็ด
พาผู้ปกครองก็คือนางสาวพัชชาพลอยเข้าซึ่งเป็นเจ้าของคลิปด้วยนะ
เดินทางไปที่โรงเรียนที่วัดเตาปูนเข้าพบกับนายประเสริฐภูลสวัสดิ์ผู้อำนวยการ
และก็คุณครูสุนีกุลชุติธรครูสอนประจำชั้นป หก ที่อยู่ในคลิป
หลังจากนั้นได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันแล้วนะฮะ
แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กก็ขอโทษ
แล้วกับสวมกอดครูร้องไห้โฮเหมือนกันนะ
บอกว่าขอโทษที่นำคลิปไปโพสต์ทำให้ครูเสียชื่อเสียง
ซึ่งคุณครูสุนีบอกว่าไม่ได้คิดอะไร
เข้าใจหัวอกของผู้ปกครองหัวอกคนเป็นแม่
แต่ก็อยากให้แม่อดทนที่อดทนเพื่ออะไร

คุณครูเองก็มีความหวังบอกว่าน้องเนี่ยบางทีเรียนไม่ทันเพื่อน
และครูอยากจะสอนพิเศษให้เด็ก นะดังนั้นครูเองก็คิดถึงตัวเด็ก แม่เองก็คิดถึงตัวเด็กไม่มีอะไรมาก จบกันด้วยดี อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณครูบอกอยู่ที่นี่มาเก้าปีแล้วกลัวจริง
งั้นหนูเอ้ยไอ้หนูที่นั่งอยู่ข้างล่าง
ไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์นะมาเรียนพิเศษกัน
เดี๋ยวครูสอนให้ไอ้หนูอย่าเพิ่งไปเที่ยวกับแม่นะ

คุณแม่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งพาลูกไปเที่ยวเลย
เรียนก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวครูจะสอนให้เนี่ย

ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายตกลงชี้แจงเข้าใจกันได้นะครับ

เอาเรื่องที่สวมกอดกันไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล

ใช่ค่ะทั้งครูแล้วก็คุณแม่เห็นตรงกัน